สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ สวัสดีค่ะ
เย็นวันนี้เจอเจอกับเราสองคนค่ะคุณพลอยและดิฉันใบตองค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าณเดชน์คุกิมิยะเนี่ย
คือพระเอกทั้งในจอและนอกจอตัวจริงเสียงจริงเลยนะคะ
เพราะนอกจากความหล่อแล้วจิตใจของหนุ่มณเดชน์เนี่ยยังดีดีเหลือเกิน
คุณผู้ชมครับพี่แบร์ของน้องย่าเนี่ยนะปกติเราเห็นเข้าวัดทำบุญอยู่ตลอด
แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เข้าวัดทำบุญนะคะ
งานช่วยเหลืองานการกุศลก็ไม่ขาดตกบกพร่อง
ดูจากภาพที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมภาพนี้ค่ะอยู่ท่ามกลางน้องนะคะคุณผู้ชม
เป็นภาพที่ณเดชน์และแม่แก้วไปเลี้ยงอาหารน้องที่บ้านเด็กเร่ร่อนจังหวัดสมุทรปราการ
ไม่ใช่แค่เลี้ยงอาหารแต่ว่าพี่แบร์เนี่ยยังทำหน้าที่เป็นคุณครูสอนวาดรูป
และพูดคุยทักทายนั่งทานข้าวกับน้องแบบเป็นกันเองสุด
เจ้าหน้าที่ที่บ้านไร่ร่อนนะคะได้โพสต์ข้อความชื่นชม
และขอบคุณพระเอกของเราเอาไว้แบบนี้ค่ะ
ขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมเด็กที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้จัก
และมักจะมองข้ามสถานที่เล็กแห่งนี้ไป
ดีใจที่เจอคนใจบุญแบบณเดชน์
ขอบคุณที่มอบโอกาสดีให้กันไม่ทอดทิ้งกัน
หวังว่าภาพเหล่านี้จะเป็นสื่อกลางให้การช่วยเหลือพวกเขาเหล่านี้
ให้มีที่เรียนที่อยู่อาศัยที่หลับนอนให้สบาย
ไม่ต้องออกไปเร่ร่อนขอทานอีกต่อไปนะคะ
อันนี้คือทางเจ้าหน้าที่นะคะบ้านเด็กเร่ร่อนเนี่ยเขาได้โพสต์เอาไว้นะคะ

ใช่คือจริงแล้วเนี่ยณเดชน์เองเป็นคนที่ไม่มีอินสตาแกรม
ไม่ได้เล่นโซเชียล ไม่ได้เล่นโซเชียลด้วยตัวเอง
แต่ว่าแม่แก้วนี่แหละที่จะเป็นคนเล่นปกติก็จะเป็นคนโพสต์ความน่ารักต่างของณเดชน์ลงในโซเชียลของแม่แก้วเอง
แต่ครั้งนี้เนี่ยเราได้เห็นมุมน่ารักแบบนี้จากคนอื่นที่ได้สัมผัสแล้วก็ใกล้ชิดกับณเดชน์แบบที่คุณผู้ชมได้เห็นนี่แหละค่ะ
คือน่ารักมากตัวจริงณเดชน์เนี่ยเป็นคนที่ดิฉันเคยร่วมงานเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมาก
แล้วพอเวลาอยู่กับเด็กน้องแบบนี้เขาก็ดูเป็นกันเองสบายมากเลยนะ
ของน้องย่าแล้วของน้องยายด้วยเหรอคะ โอ้โห

อย่าเรียกน้องเลยเรียกยายไปเลยดีกว่าค่ะคุณค่ะ